ช่วงที่สองของรายการนะครับเรามีโอกาสที่จะได้แนะนำนักเตะ
กับชีวิตส่วนตัวของเขาแล้วก็กิจกรรมต่างมากมาย
วันนี้เราลองดูนะครับนักเตะที่ก้าวขึ้นมา
แล้วก็คาทาวัฒน์ คณิสรนะครับกับทางคาทาวุฒิเนี่ย
เป็นฝาแฝดกันแต่ว่าคาทาวัฒน์เป็นน้องสุดท้อง ทุกคนเริ่มต้น
เล่นฟุตซอลเดินสายโดยที่ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งนั้น
จะมีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตซอลอาชีพแล้วก็ที่
ใหญ่นะครับอย่างคณิตสอนผู้พันธ์เนี่ยสามารถก้าวขึ้นมา
ติดทีมชาติได้ด้วย ในกีฬาฟุตบอลก็มีนักกีฬาเดินสาย
เหมือนกันนะครับเพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยลีกบ้านเรายัง
ได้เป็นอาชีพมากแต่ว่าปัจจุบันนั้นในฟุตบอลทุกคน
ก้าวเข้าสู่อาคาเดบี้แล้วก็เดินหน้าสู่สโมสรแล้วก็เดิน
ตามรอยแบบถูกวิธีก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพนักเตะ
ทีมชาติแต่ของฟุตซอลเนี่ยเดินสายถือว่ายังเป็นจุด
เริ่มต้นสำคัญตามทางด่วนก็มีนะครับหรือว่าตามการ
จัดการแข่งขันตามพื้นที่ต่างในจังหวัดที่มีการ
สนับสนุนกีฬาดังนั้นไปติดตามเรื่องราวของสามคนนี้
กันดีกว่านะครับในช่วงฟุตซอลสตอรี่ครับ
เคยเห็นตั้งแต่เด็กแล้วพอโรงเรียนปล่อยเลิกก็
เขาก็มาเตะบอล มาทุกเย็นแหละเตะจนโตอะ
หนูเป็นรุ่นพี่เขาเป็นรุ่นน้องเขาเป็นนักกีฬาโรงเรียน

เก่งพวกนี้เขาฉายแววตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
ตอนนั้นเขามาเป็นเด็กให้มาดูก่อน
มีทีมใหญ่ๆเข้ามาแข่งกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะมาดูทุกวันทุกคืนเพราะแม่เขาขายของในในวัดด้วย
ขายลูกชิ้นขายอะไรอย่างเงี้ย

เล่นอยู่ที่โรงเรียนวัดปทุมครับ
แล้วเพลินนักกีฬาของเรียนมันมีน้อยครับ
ก็เลยต้องไปเล่นฟุตซอลด้วยครับ

ตั้งแต่มสองเรื่อยมาเลยครับ

เราก็อยากทำความฝันของเราให้สำเร็จอะครับ

ก็พอดีตัวมันขาดเลยครับ

ก็เหมือนว่าอ้วนไปไหนก็ผมก็ไปด้วยอย่างนี้ครับ
ก็ผมก็เดินเดินตามรอยพี่สองคนหมดเลยครับ

ตั้งแต่ประถมอะครับ

ก็ไปไหนก็เหมือนเราไปเป็นครอบครัว

ผมก็ดูแล้วว่ามันมีแววนะเด็กสองคน

คนเล็กนี่มามาตอนหลังแล้ว

ที่เราดูเด็กมันน่าจะมีพรสวรรค์
ทีแรกก็ไม่ได้คิดนะว่าจะมาเป็นอาชีพ

ภาคภูมิใจนะเพราะว่ามาเล่นสนามเราอยู่แล้ว
ในชุมชนของเราก็สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนเราด้วย
ก็ประมาณ

คือเดินสายครับ ก็มีพี่อ้วนท่าข้ามแล้วก็พี่ตีครับสมชายตามประเสริฐครับ

ส่งฟุตซอลให้แบบตัวในจังหวัดของแม่กลองอะ
ให้รวมตัวกันไปแข่งแถวกรุงเทพ
แล้วได้เป็นตัวแทนของภาคกลาง

หลังจากนั้นก็ได้เล่นลีกยาวมาเลย
ไม่คาดคิดนะฮะว่าคณิตศรเนี่ยจะไปเป็นประตู
เพราะตอนที่เขาเล่นบอลใหญ่เนี่ยเขาเล่นศูนย์หน้า นะครับ
พอดีว่าในการคัดตัวเนี่ยก็ถามว่าใครในทีมเนี่ย

เจ้าอ้วนคณิตศรก็เลยรับอาสา
ปัจจุบันเนี้ยคือจุดเด่นของเขาคือ

ต่อไป ความรัก

นะครับเพราะเราไปเจอกับพวกทีมชาติแล้วก็

เราก็ต้องแบบพัฒนาตัวเรา

เพราะหนึ่งเราเป็นเด็กและบ้านนอกครับ
เพิ่งขึ้นมาเล่นฟุตซอลลีก
เราก็ต้องแบบมีเกร็งมั่งมีกดดันมั่ง
พวกผมก็แบบเหมือนว่ามันเป็นแรงและกระตุ้นอะไรพวกผมต้องไปเทียบเท่ากับพวกเขาให้ได้ครับ
มุ่งมั่นดีนะเพราะว่าผมว่าเป็นเหมือนกันหมดทั้งพี่ทั้งน้องเลย
มุ่งมั่นต้องการชัยชนะ เป็นนักกีฬาที่แบบมีระเบียบวินัยดี
บอลลีกมันมันแข่งครับมันแข่ง

ก็มีท้อบ้าง ก็อดทนนะครับ
อยากเก่งเหมือนคนอื่น
เขาท้อผมก็จะบอกว่าหัน
ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่เล่นบอลเราจะไปทำอะไรครับ
ตอนยังเด็กอยู่มันก็แบบเรายังเรียนอยู่ด้วย

เราเล่นบอลก็เหมือนเราเล่นบอลไปด้วยเรียนไปด้วยไงครับมันจะ

ผมว่า ก็แม่ก็ลำบากมากครับ
ต้องตื่นแต่เช้าครับทำงานเหมือนหาเช้ากินค่ำอย่างนี้ครับ
เพื่อเอาเงินมาให้ให้ลูกสามคนด้วยแบบ มีกินมีใช้อย่างเงี้ยครับ
ก็ตื่นเช้ามา ก็ต้องเสียบลูกชิ้นนะครับ
แล้วก็คนหนึ่งก็ไปล้างตู้อีกคนหนึ่งก็ไปล้างถาดถาดใส่ลูกชิ้นนะครับ

เพราะทุกคนก็มีเงินเดือนเป็นของตัวเองแล้วก็เห็นแม่แก่แล้วครับ

ก็คิดว่าประสบความเร็จพอสมควรนะครับถ้าจะให้ประสบความเร็จมากก็ต้องตีดินชาตินะครับ
ผมว่ามีเวลาให้กันอยู่ด้วยกัน

แม่ก็ไปเช้าเย็นก็กลับ มันก็ไม่
ค่อยได้เจอกันนะครับ
ก็คิดว่าประสบความสำเร็จ
พอสมควรนะครับ ถ้าจะให้ประสบความสำเร็จมาก
ก็เป็นความสำเร็จหน่อยนะครับผมว่าพอดีว่าจับหูก็มาเป็นประสบความสำเร็จนะครับ
ก็จาก นักนักบอลธรรมดาครับ
ก็เป็นความสำเร็จหน่อยนะครับผมว่าจับหูกก็มาเป็นประสบความสำเร็จนะครับ
ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
ในระดับ หนึ่งครับ
ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันครับว่าจะได้
ก็เป็นความสำเร็จหน่อยนะครับผมว่าจับหูกกกก็มาเป็นประสบความสำเร็จหน่อยนะครับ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
ก็เป็นความสำเร็จหน่อยนะครับผมว่าจับหูกกกกกก็มาเป็นประสบความสำเร็จหน่อยนะครับ
ก็ฝากถึงอ้ำด้วยแล้วกันว่าอย่าหยุดพัฒนาตัวเองให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปก็ฝากถึงอ้ำด้วยแล้วกันว่าอย่าหยุดพัฒนาตัวเองให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป
สู้แล้วก็พยายามถีบตัวเองขึ้นมานะ
จนก้าวมาสู่เป็นประตูมือหนึ่ง
นะครับแล้วก็ติดทีมชาติ
ก็ฝากถึงอ้ำด้วยแล้วกันว่า จะหยุดพัฒนาตัวเองให้ เป็นอย่างนี้ตลอดไป

ผมหวังว่าวันหนึ่งเขาจะมีโอกาสติดทีมชาติได้

ต่อไปอีกปีสองปีก็เป็นตัวหลักของสโมสรแล้ว

แล้วก็ความรับผิดชอบต้องมาก่อน
และความขยันเท่านั้นถึงจะทำให้เราอยู่ตรงนักเตะอาชีพได้นาน
พี่นะครับมันก็เหมือนเป็นพ่ออะไรอีกคนนึงครับ
คอยตักเตือนคอยสอน คอยแนะนำอะไรสิ่งดีๆให้เราอย่างนี้ครับ
ก็อยากให้อ้ำติดทีมชาติเหมือนอ้วนนะครับ
อ้วนก็ ก็ติดทีมชาติอยู่แล้วครับก็อยากให้ติดนานๆครับ
การเล่นฟุตซอลก็อยากให้มันซ้อมเยอะครับ
เพราะคนคนเก่งมันต้องซ้อมครับ
ไม่มีใครไม่ซ้อมถึงจะเก่งได้ครับ
แล้วก็ช่วยกันเลี้ยงดูแล้วพ่อแม่

มันก็มีช็อตประทับใจนะครับที่เราได้เห็นในสกรูปชิ้นนี้
สำหรับสามพี่น้องตระกูลผู้พันแน่นอนนะครับ
ถึงแม้ว่าคณิสรจะก้าวขึ้นไปติดทีมชาติแล้ว
แต่ว่าอีกสองคนแววตาที่มุ่งมั่นเขาก็ไม่น่ายอมแพ้
แล้วก็จะมีโอกาสแน่นอนเพราะว่าล่าสุดอย่างที่เราทราบกัน
ประกาศรายชื่อทีมชาติมาในการแข่งขัน

ก็มีนักเตะหน้าใหม่ที่โชว์ฟอร์มในลีก
ติดทีมชาติกันแล้วก็มีโอกาสซ้อมกับทีมชาติในยุคของปูปิส
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่หยุดฝัน
แล้วก็มีทัศนคติที่ดีในการเล่น
เขาจะมีโอกาสติดทีมชาติเหมือนกับคณิสรเหมือนกันนะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการในช่วงต่อไปครับ